เรื่องของแอมในคดีสายนายกันหน่อยยังจำได้ใช่ไหม
แอมสายนายเมื่อวันศุกร์เนี่ยผอทันทสถานบอกว่า
มีการแถลงมาว่าแอมแท้งลูกในท้อง
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองสามวันที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจต้องผ่าออกนะคะ ครับ

ทีนี้ยายของแด้จำได้ใช่ไหม
แด้สามีแอมคนหนึ่งที่เสียชีวิตไป
ลองดูนะ ยายเนี่ยไปพูดกับศพขอเอาไปพูดกับรูปศพแด้
แล้วพูดว่าอะไรกับรูปแด้ค่ะ
แยมมันอะแทงแล้วเนี่ย

มึงไม่ต้องเสียใจ เออ มันไม่ใช่ลูกมึง
แล้วก็ให้มันรับโทษสูงสุดเลยนะ
มึงโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ
ใครก็ได้ช่วยมึงให้มันรับโทษสูงสุดเลย
ไม่ต้องมีผ่อนหนักไม่มีผ่อนเบาเอาให้เต็มที่เลย
ข้าเสียใจมากข้าเลี้ยงเองมาดูแลเองอย่างดี
ขาดเหลือยายช่วยทุกอย่าง แล้วมันมาฆ่าเองเนี่ย มันไม่ใช่
เอาให้เต็มที่เลยไปเลยตามไปเลย
ขออนุญาตเขาเข้าไปเลย ไปจัดการมาเลย
นี่ค่ะคุณยายพูดกับรูปหน้าศพของแด้
แล้วยายก็พูดเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
ลูกในท้องแอมน่ะไม่ใช่ลูกแด้
คือตอนแรกข่าวที่มันออกมามันเป็นแบบนั้นคุณผู้ชม
ว่าลูกในท้องแอมทุกวันนี้คือลูกของแด้นะ
เทียบเคียงจากเวลาแต่บางกระแสก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกของแด้หรอก

ทางยายของแด้เองก็มาพูดกับรูปของหลานชาย
แล้วยายมั่นใจเลยแหละว่าลูกในท้องของแอมไม่ใช่ลูกของแด้แน่นอน
ที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยยายบอกอย่าหาว่ายายใจร้ายใจดำนะ
คือยายสงสารเด็กเด็กเป็นผู้บริสุทธิ์
ถ้าเกิดลืมตาดูโลกแล้วต้องมารับรู้สิ่งที่แม่ทำไว้
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นลูกแด้จริงแม่ทำกับพ่อแบบนี้เหรอ
นักข่าวถามยายยายฝันเห็นหลานชายบ้างไหม
ฝันเห็นแด้บ้างไหมยายบอกเคย
ภาพในฝันนะนะ หลานไม่ได้มาพูดคุยอะไรหรอก
เพียงแต่ยื่นหน้ามามาให้ถ่ายรูป
แล้วยายบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
ยายบอกว่าแด้เนี่ยพาเด็กผู้ชายมาด้วยคนหนึ่ง
ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเด็กผู้ชายคนนั้นหมายถึงใคร
คือบางคนก็ไปเชื่อมโยงก็ไปเอ๊ะจะใช่ลูกในท้องของแอม
แล้วเสียชีวิตไปแล้วไปอยู่กับแด้หรือเปล่านะ
ทีนี้เรื่องของคดีค่ะยายบอกว่าอยากให้แอมได้รับโทษสูงสุด
เห็นด้วยเลยนะถ้าเกิดว่าแอมจะได้รับการลดหย่อนโทษ
ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดลดโทษแล้วเนี่ยจะได้ชีวิตหลานชายก็คือแด้กลับคืนมา

ทีนี้คุณผู้ชมเราก็เลยไปถามทนายแอมทนายแอมตอนนี้คือใครอะ
ทนายพัฒน์ค่ะยังเป็นทนายพัฒน์เหมือนเดิม
ทนายพัฒน์มายื่นหนังสือต่อเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจ
จะขอให้แพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรทารกในครรภ์อายุครรภ์เจ็ดเดือน
เพราะว่าตัวทนายพัฒน์เองก็ติดใจการเสียชีวิต
ทำไมอะทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยมาสองวัน
ถึงจะแจ้งเรื่องให้กับครอบครัวแอมได้ทราบ

บอกว่าแอมน่ะโดนบีบคั้นอย่างหนักจากตำรวจ

อาจจะเป็นสาเหตุให้กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง

เราเห็นทนายพัฒน์มาใช่ไหม จริงๆไม่ได้มาคนเดียวนะ ครับ
ใครมาด้วย รองอ๊อฟอดีตสามีมาด้วย

มาด้วยแต่ทนายแอมบอกว่ารองออฟรออยู่ในรถเถอะ
ไม่ต้องลงไปหรอกเนี่ยเดี๋ยวมีนักคงนักข่าวด้วย
ก็เลยให้รองอ๊อฟรออยู่ในรถ

อาการของแอมตอนนี้จากที่ไปเยี่ยมล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ทนายพัฒน์บอกว่าตอนนี้แอมก็ยังเพลียอยู่
เพลียจากการผ่าเอาลูกในท้องออก

เดี๋ยวทนายพัฒน์จะไปเยี่ยมแอมอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ ครับ